มาดูต่อกันที่สาวน้อยมหัศจรรย์แห่งยุค สองพันสิบเก้า เลยละกันนะคะ
ความสามารถเธอรอบด้านจริงสำหรับน้องพลอยชมพูนั่นเองค่ะ
เล่นละครก็ได้ร้องเพลงก็ได้
พลอยพิมรจิตเนี่ยไม่ใช่สาวน้อยนะสาวเหลือน้อย

ลอยชมพูฉีกสัญญากับเมืองไทยแล้วหรือเปล่า

รวมไปถึงอัพลุคเปรี้ยวจี๊ดติดตานะคะ

งานนี้คุณแม่จะห่วงหรือห้ามอะไรยังไงไหม
ไปฟังน้องพลอยชมพูสาวใสวัยสิบแปดจ้า

ก็จะได้ไปเยี่ยมออฟฟิศที่สิงคโปร์

ก็เหมือนกับไปเยี่ยมสื่อที่นู่นอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
แต่คือยังไม่ได้ลาวงการเพลง
ยังค่ะก็แบบไป
แต่ว่าจะได้เดินทางต่างประเทศมากขึ้น

เกิ้ลแรกต้องรอก่อนค่ะ
ก็น่าจะได้ฟังเดือนถัดไปกันค่ะ ต้องรอดูค่ะ จะเซ็กซี่ขึ้นไหมคะ หนูโตเป็นสาวแล้ว บางทีเซ็กซี่มากแม่ว่าไหมคะ เขาไม่บอกต้องรอดูค่ะ